นาทีระทึกคุณผู้ชม นาทีระทึกจริงๆที่จะพาไปดูเนี่ย
เพราะว่ามาเตือนภัยคนที่ใช้รถใช้ถนนกัน
คุณผู้ชมดูข่าวนี้แล้วอาจจะไม่อยากจะเปลี่ยนไปไหนอยากจะดูสภาพผมแบบนี้ไม่เป็นไร
แต่ยังไงผมจะเล่าให้ฟังว่าคลิปนี้พอดูแล้วเนี่ยมันเตือนภัยจริง
คุณลำบากไหมกับวิกที่มันอยู่บนศีรษะ เพราะเดี๋ยวมันจะล่วง
แต่ผมจะเล่าให้ฟังว่าคลิปคลิปนี้ดูไปเรื่อยคุณผู้ชมฮะมันเป็นคลิปที่
อุ้ย ดูจากสภาพแล้วคุณคิดว่าคนขับแล้วก็คนข้างในจะเป็นอะไรมากไหม
นั่นน่ะสิคุณกระจกรถแตกร้าวเลยอะ
โอ้โหแล้วรถมันหมุนเคว้งขนาดเนี้ยเอ้า
เป็นภาพนาทีระทึกจริงครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็กล้องจากหน้ารถสามารถบันทึกภาพเหตุการณ์นี้เอาไว้ได้
ขณะที่รถคันนี้กำลังขับมาตามเส้นทางของเขาอยู่ดี
ก็มีรถบรรทุกหกล้อตัดหน้าจะยูเทิร์นลักษณะจะหมุนกลับมาอีกเลนหนึ่ง
คือจากการสอบถามคนขับนะก็คือคุณพี่ทองจันทร์
เขาเล่าว่าพี่แกเนี่ยเดินทางมาพร้อมกับพระครูสุนทรสารวัตร
เป็นเจ้าอาวาสวัดโนนเจริญและพระอีกหนึ่งรูป
มาเพราะว่ามีกิจนิมนต์ที่วัดโนนเจริญอำเภอเขมราช
พอมาถึงที่เกิดเหตุก็อย่างที่เห็นล่ะครับ

แต่ยังดีเคราะห์ดีคนรอด

เป็นที่มาของคำว่า พระรอด

เนี่ยครับพอไปดูตรงที่เกิดเหตุแล้วดูสภาพรถแล้ว

ค่ะโอ้ดูสิคะคุณดูค่ะ

ดูสภาพรถสิคะไม่น่าเชื่อเลย

โชคดีนะอย่างที่ผมบอกไปครับ
พี่ทองจันทร์แล้วก็พระคุณพร้อมกับพระอีกหนึ่งรูป
ก็ที่โดยสารมาด้วยไม่ได้รับอันตราย
แต่อย่างใดก็รับบาดเจ็บไปเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นเอง
แต่อุบัติเหตุมันเกิดได้ทุกเวลาจริง

ทุกเวลาทุกเสี้ยววินาทีที่ขับรถต้องใช้สตินะ
เพราะยังไงซะบางทีเรามาถูกทางเรามาของเราเรื่อย
ไปเจอกับบางคันที่บางทีเขาไม่ได้เคารพกฎจราจร
ค่ะอยากจะเลี้ยวก็เลี้ยวอยากจะกลับรถก็กลับรถ
มันก็เลยเป็นอุบัติเหตุแบบนี้ก็เคราะห์ดีไปสำหรับกรณีแบบนี้
ที่มาเล่าสู่กันฟังนะครับเพราะว่า
ด้วยรักและห่วงใยจากใจตลอดข่าวนะจ๊ะ